อากาศส่งท้ายมิถุนาก้าวเข้ากรกฎา

เนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านเวียดนามลาวและเมียนมา
สภาพอากาศของไทยจะเป็นอย่างไรตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางสามภูมิภาคนี้

ฝนตกร้อยละหกสิบอุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศาค่ะ
ขณะที่ภาคตะวันออกฝนยังตกกระจายเยอะอยู่ค่ะร้อยละเจ็ดสิบ

ฝั่งอันดามันฝนเยอะหน่อยค่ะร้อยละเจ็ดสิบ
เรือเล็กควรใช้ความระมัดระวังในช่วงนี้นะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนยังเยอะอยู่เช่นกันค่ะร้อยละหกสิบ
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งของโลกนะคะ
ทรายจากทะเลทรายซาฮาร่าค่ะได้พัดเคลื่อนตัว
ปกคลุมประเทศคิวบาร์และสหรัฐอเมริกาค่ะ
ซึ่งเกิดจากความแห้งนะคะและความร้อน
เอาทรายขึ้นเหนือเมฆค่ะแล้วก็ลอยไปปกคลุม
ซึ่งทรายจากทะเลทรายซาฮาร่าเนี่ยเป็นผลกระทบนะคะ
จากความร้อนและความชื้นซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนด้วยเช่นกันค่ะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ